ส่วนเรื่องของโควิดคุณผู้ชมคะต้องกลับมาจับตากันอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าหากว่าเราไปดูจากการแถลงของสบคในวันนี้เนี่ยนะคะ
ตัวเลขเนี่ยพุ่งไปแตะหนึ่งหมื่นห้าพันแล้วนะคะคุณผู้ชม
เรามาดูกราฟที่ทีมงานทำให้ไปพร้อมกันนะคะ
ถ้าไล่ดูตั้งแต่วันจันทร์เส้นสีเหลืองเนี่ยเส้นสีเหลืองคือวันนี้นะคะ
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบสอง รายผู้ติดเชื้อใหม่นะคะ
ถ้าไล่ดูตั้งแต่วันจันทร์เราจะเห็นเลยเห็นไหมคะกราฟมันขึ้น
ส่วนตรวจ เอ ที เค เนี่ย แปดพันสองร้อยหกสิบแปด นะคะ
พอรวมกันแล้วเนี่ยโอ้ยไป สองพันสามร้อย อ่าสองหมื่นสามพันห้าร้อยสิบราย
สองหมื่นขึ้น อันนี้คือ แปดพัน เนี่ยมันยังไม่ได้อยู่ในระบบ โอ้โห
คือตรวจ เอ ที เค แต่ถ้าบวกกันแล้วอย่างที่คุณณัฐพงศ์บอกคือ สองหมื่น ขึ้นแล้ว
เพราะฉะนั้นตัวเลขตรงนี้ค่ะต้องกลับมาจับตาดูนะคะ
ถ้าหากว่าเป็นไปอย่างที่คุณหมออุดมคชินทรที่ปรึกษาสบคคาดการณ์เนี่ย
ถ้ามาแนวนี้เนี่ยปลายเดือนนี้ผู้ติดเชื้ออาจจะแตะถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
หนึ่งหมื่นแปดพัน รายต่อวันนะคะ แต่ว่าเราก็ยังหวังว่ามันจะไม่ไปแตะ สองหมื่น รายต่อวัน
ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวการดูแลตัวเองของทุกคนนะคะคือตอนนี้ต้องบอกว่าประเทศไทยบ้านเรา
จำนวนผู้ป่วยรุนแรงเนี่ยลดลงกว่าสิบเท่านะคะจากห้าร้อยเหลือเพียงหนึ่งร้อย
แต่ต้องระวังเพื่อไม่ให้มีผู้ติดเชื้อแตะ สองหมื่น รายต่อวันในอนาคต

เพราะฉะนั้นก็ตัวเลขนี้ก็เอามาสะท้อนให้ได้รับทราบกันนะคะ
อีกประเด็นนึงที่มีการตั้งคำถามก็คือว่า
ทำไมเราถึงต้องยกเลิกโรคโควิด สิบเก้า ออกจากบริการยูเซป
หรือการให้บริการเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิ์ทุกที่
แล้วก็ให้ไปใช้ตามหลักประกันสุขภาพของแต่ละคน
บัตรทองประกันสังคมสวัสดิการข้าราชการ
ซึ่งอันนี้เขาจะเริ่มวันที่หนึ่งมีนาคมนี้
วันนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้บอกว่า
ที่ผ่านมารัฐบาลใช้งบประมาณมากในการดูแลผู้ป่วยติดเชื้อโควิดฟรี
ที่ประเทศไหนก็ไม่ได้ดำเนินการเท่ากับประเทศไทย
รัฐบาลรองรับค่าใช้จ่ายไม่ไหว
เพราะว่าใช้งบประมาณจำนวนมาก
แต่ก็ยืนยันว่าจะไม่ได้ประกาศยกเลิกแบบ
ทันทีทันใดจะให้มีประชาชนได้มีเวลาเตรียมตัว หนึ่งถึงสอง เดือน
ก็เป็นการปรับไปตามบริบท
เพราะว่าสายพันธุมิคอนไม่ทำให้มีผู้ป่วยหนัก
แล้วก็รัฐบาลเองก็ไม่มีงบประมาณในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ฟรีแล้ว
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่วันนี้คุณหมอออกมาตอบเรื่องนี้นะคะ
แต่ถ้าไปดูการแถลงของสบควันนี้ประเด็นก็จะอยู่ที่เรื่องของพื้นที่สี
ในการแบ่งพื้นที่สีก็สรุปว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ
พื้นที่ควบคุมสีส้มยังเป็นสี่สิบสี่จังหวัด
พื้นที่เฝ้าระวังสูงสีเหลือง ยี่สิบห้า จังหวัด
แล้วก็พื้นที่สีฟ้าที่นำร่องท่องเที่ยวก็คือแปดจังหวัดตามเดิม
แล้วถ้าไปดูจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุดเนี่ยก็คือยังเป็นกรุงเทพมหานครนะคะ
สะท้อนออกมาจาก วันนี้คุณหมอทวีสินก็ได้เป็นผู้รายงานแถลงนะคะ